ทีนี้จะพาไปดูบรรยากาศค่ะที่ขอนแก่นเวลาจะรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ
เผื่อหลายที่จะเอาวิธีนี้ไปใช้
อันนี้ก็ไอเดียดีนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูเห็นไหมคะ ยังไง
ว่าอันนี้ผู้สูงอายุมากันหมดนะใส่หน้ากาก
นี่ค่ะเนี่ยเขามีการต่อท่อแล้วมันเป็นก๊อกเลยอะคุณ
รถกันตั้งแต่ต้นท่อ จนค่อยไหล ถูกต้อง

ใช่ค่ะแล้วคุณเห็นไหมว่าแต่ละท่อแต่ละก๊อก
ที่มีผู้เท่าผู้แก่นั่งอยู่เนี่ยนะคะ
ดูสิมีระยะห่างด้วย

แต่ว่าเราก็ยังระลึกถึงแล้วก็รดน้ำขอพรได้เหมือนเดิม
นี่คือที่วัดบ้านคอนฉิมที่อำเภอแวงใหญ่ที่ขอนแก่นนะคะ

มีท่อก๊อกต่อไปมันเป็นสิบช่องเนี่ยแล้วก็เว้นระยะห่าง
ทีนี้พอนายอำเภอหัวหน้าส่วนส่งน้ำพระประธานเสร็จเรียบร้อย
ก็ผู้สูงอายุก็นั่งแต่ละก๊อกเลยค่ะ
นายอำเภอก็เอาขันตักเทหลังจากนั้นน้ำก็จะไหลไปตามท่อไปออกที่ก๊อก
ทีนี้เนี่ยพวกผู้เท่าผู้แก่เนี่ยนะคะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
ก็อวยพรลูกหลานได้ นี่ก็สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขนะครับ
เผื่อพื้นที่ไหนอยากเอาไอเดียนี้ไปใช้ไม่ว่ากันนะ
ใช่ต้องเว้นระยะกันสักนิดหนึ่งนะ
เป็นห่วงความปลอดภัยของผู้สูงอายุท่านนะฮะ